พาคุณผู้ชมไปดูวิญญาณที่นครศรีธรรมราชกันดีกว่า

ซากไก่และวิญญาณฟักในอาหารกลางวันเด็ก
คือเขาบอกทนไม่ไหวแล้วเด็กเป็นช่วงวัยเจริญเติบโต

เด็กทุกคนเหรอเด็กวัยกำลังเติบโตเนี่ยนะ
คุณผู้ชมลองไปดูซิว่ามันเป็นซากไก่กับวิญญาณฟักจริงไหม
นี่ค่ะ แกงจืด

หรือคุณรัชพรหรือเขาอาจจะตักไปหมดแล้วหรือเปล่า
อันนี้เป็นช่วงแบบก้นของหม้อหรือเปล่า
แต่เขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้ประจำเลยนะ

เนี่ยเด็กเนี่ยมายืนรอค่ะ
ตักอาหารก็ตักให้แกงจืดฟักน้ำหลงเหรง

แล้วก็ให้แตงโมหนึ่งชิ้นกับเด็กที่ยืนต่อแถว

คนตักอาหารบอกกับเด็กว่าไงรู้ไหมคะลดความอ้วน

ค่ะ ปลาเก็บลดความอ้วนนะกิน

กินเนื้อไก่มากไม่ดี เดี๋ยวมันเป็นมะเร็ง
เพราะเนื้อไก่อะมันมีสารเร่งมะเร็งเข้าใจไหมลองต้องกินผักเข้าใจไหมคะ

เขียนข้อความบอกว่าเศษแกงกับวิญญาณฟัก
เป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช

ค่าจ้างเหมาทำอาหารกลางวันทั้งปี สองร้อย วันสำหรับปี

ตกวันละสามหมื่นห้าพันบาท
เด็กมีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเฉลี่ยหัวละ ยี่สิบ บาท
แต่ได้อาหารมาเท่านี้ค่ะ
พอคลิปถูกแชร์ออกไปนะคนเข้ามาวิภาควิจารณ์ถล่มทลายเลย
บอกโอ้โหจัดอาหารแบบนี้แหละ
ทำให้เด็กไม่ได้รับสารอาหารตามหลักโภชนาการ
เด็กอยู่ในวัยเจริญเติบโตควรได้สารอาหารครบถ้วน
ไม่ใช่จะมากินคลีนหรือว่าลดความอ้วนอะไรแบบนี้
แล้วถ้าคุณยังให้อาหารด้อยคุณภาพกับเด็กแบบนี้
โรงเรียนต้องรับผิดชอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรุณาไปตรวจสอบ

นี่เชื่อไหมเวลาเล่าข่าวนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่หลายพื้นที่
หลายจังหวัดจะส่งข้อมูลมาบอกว่าที่โรงเรียนฉัน ที่อำเภอฉันก็เจอ ส่งมาบอกกันหน่อยละกันนะคะจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสะท้อนค่ะ ก็มีอืม